สำหรับคนเมากันก่อนค่ะนะฮะนอกจากดื่มไม่ขับแล้วเนี่ย
คุณผู้ชมดื่มแล้วเนี่ยดูทางให้ดีเพราะหนุ่มคนนี้ขับรถมา
เหมือนจะเมาเกินไปมองไม่เห็นว่าเขามีอุปกรณ์กั้นเอาไว้
เพราะว่าเขามีคนงานก่อสร้างเขาทำถนนอยู่คุณผู้ชม
แล้วมันมีบ่อเอาไว้ทำสายไฟลึกหกเมตรมองไม่เห็นครับ
ขับชนที่กั้นตกลงไปในบ่อสุดท้ายต้องเอามาช่วยแบบทุลักทุเล
คือลึกพอสมควรนะหกเมตร สะบักสะบอมนะคุณผู้ชมเพราะมันลึกเหลือเกินหกเมตร
ยังไงถึงได้ตกลงไปขนาดนั้น เออคนช่วยก็ต้องเนี่ยเอาอุปกรณ์
โรยตัวมาเพื่อที่จะเอาเปรย์มาผูกกับเชือกเนอะโรยลงไป
กู้ภัยก็ต้องโลลงไปด้วยแล้วก็ไปเอาตัวคนเจ็บเนี่ย
ซึ่งเมาอยู่ข้างล่างก้นบ่อใส่เปรย์แล้วก็เอาขึ้นมาทุกอย่าง
ต้องค่อยเป็นค่อยไปคือโชคดีอย่างหนึ่งที่บริเวณด้านล่างของบ่อมันเป็นน้ำ
นะฮะมันก็เลยซับแรงนะฮะทำให้บาดเจ็บไม่ได้สาหัสอะไร
ทีนี้การดึงเข้ามาเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ความพยายาม
เพราะว่าไอ้บ่อพักสายไฟตรงนี้มันลึกต้องหกเมตรนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสุขุมวิทสายเก่าครับกมที่สามสิบสอง
ก่อนถึงเทศบาลบางปูสักสามร้อยเมตรอยู่ในพื้นที่ตำบลท้ายบ้านอำเภอเมือง
จังหวัดสมุทรปราการนะเป็นบ่อพักสายไฟกว้างนะ
ความกว้างของมันนะสามเมตรลึกลงไปหกเมตรสามคูณหกนะครับ
ซึ่งฝาบอกเขาเปิดเอาไว้แหละเพราะว่าเขาทำงานยังไม่เสร็จนะฮะ
ทีนี้เขามีไฟสัญญาณเตือนการก่อสร้าง
บริเวณปากบ่อปากท่อเองเขาก็มีเรื่องของอุปกรณ์กั้นเอาไว้เนอะ
ระวังพื้นที่การก่อสร้างต่างแต่ผู้ชายคนนี้ครับนะฮะ
ขี่รถเข้าไปแล้วก็ตกลงไปด้านบนเนี่ยก็มีรถจักรยานยนต์นะฮะล้มอยู่สภาพโอ้โหด้านหน้าล้อเนี่ยหักงอเลยนะนะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันแหละนี่นี่หักงอแบบนี้นี่นะครับทีนี้พอไปดูอ้าวมีคนเจ็บอยู่ข้างล่างชื่อวนายนัทวุฒิบัวโรยไม่ทราบชื่อภายหลังอายุ๒๓ปีครับนะฮะตัวเนี่ยเปื้อนโครนนะโชคดีน้ำไม่ลึกไม่งั้นจมนะเพราะเขา
มาแล้วก็ไม่สามารถจะช่วยตัวเองได้นะคนเจ็บเนี่ยโอ้โหตกลงไปข้างล่างนะแต่ว่าเขาก็ยังพอมีสติสัมปชัญญะในการที่จะยกมือขอโทษคนงานก่อสร้างที่ลงไปช่วยเขานะฮะแล้วก็ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย
ไปแล้วก็ช่วยเหลือนะฮะให้ทางด้านของกู้ภัยของมูลนิธิเนี่ยโรยตัวลงไปเอาเปสนามโรยไปด้วยใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าครับก็สามารถนำ
ตัวขึ้นมาได้สำเร็จพอขึ้นมานะฮะประถมพยาบาลแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ทีนี้วิศวกรคุมงานคุณสิทธิศักดิ์ก็บอกแบบนี้ว่า
ร้อยสายไฟฟ้าจากอากาศลงสู่ดิน

ที่คนเจ็บเขาขี่มาเนี่ยนะฮะขี่ขี่มาไม่รู้ยังไงไปชนไอ้ที่กั้น

แล้วตอนแรกเนี่ยคนเจ็บเนี่ยเขาไม่ตกลงไปนะ

คนงานเขาเห็นตอนแรกยังไม่ได้ตกลงไป

ค่อยไหลลงแล้วก็ตุ๊บลงไปข้างล่างแบบนี้
คนงานก็คว้าตัวไม่ทัน

ทีนี้สอบถามคนเจ็บได้ใจความว่า

ว่างั้นเถอะคุณผู้ชมก็เลยมาเกิดเหตุการณ์นี้
เบื้องต้นก็จะมีการเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องไปให้ปากคำที่โรงพัก
แล้วก็ ตามตัวคนเจ็บไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วย

เพราะดีที่ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตนะคะ